คุณผู้ชมฮะไปดูการเปิดศึกกันระหว่าง
หนุ่มขี่วินมอเตอร์ไซค์กับหนุ่มคู่กรณี
และคิดดูดิผู้โดยสารที่มากับวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โห
ต้องหลบหนีต้องหนีตายนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางถนนมีคลิปให้ดูกันนะครับ
เหตุเกิดจากการเบียดนะฮะ
แล้วก็กลายเป็นปัญหากลางท้องถนนแบบนี้นะครับ
ส่วนพลเมืองดีที่มาช่วยมาแยกเนี่ย

แล้วก็บนหมวกกันน็อกของเขาก็มีกล้องด้วยนะคุณนะ

ก็แลกหมัดซัดกันนัวเลยระหว่างคนขี่รถจักรยานยนต์
รับจ้างนะฮะวินมอเตอร์ไซค์กับหนุ่มโรงงานคู่กรณีนะครับ
ผู้โดยสารที่มากับวินก็รีบเดินหนีไป

ส่วนพลเมืองดีเจ้าของกล้องติดหมวก
ก็พยายามมาห้ามปรามให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็นแล้วก็แยกย้ายกันไป
หรือบอกว่าเดี๋ยวพี่ตำรวจมาตำรวจมาเดี๋ยวตำรวจมาเคลียร์นะฮะ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของใครเบียดใครก่อนนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าทั้งคู่ขี่รถเบียดกันไปมาคุณ
ก่อนจะผลัดกันนะคุณทำอะไรรู้ไหมถีบถีบรถของกันและกัน
เออนะฮะถีบเพื่อให้รถของกันและกันล้ม
ใครล้มก่อนได้จะถือว่าชนะนะครับคือก็เบียดกันไปจนกระทั่งมี
เขาเรียกระหองระแหงใจกันคุณแล้วก็ต้องถีบให้ล้มให้ได้นะครับ
ไม่มีใครยอมใครสุดท้ายมาจอดวางมวยกันแบบนี้นะฮะก็เป็นคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ
เพิ่งหัวร้อนกันบนท้องถนนนะมีน้ำใจค่อยขับค่อยขี่กันนะครับ